ช่วงนี้นะฮะติดตามข่าวข่าวของคนลุกทุ่งกันต่อ
คุณจ๊ะนงพนีหลายคนทราบดีตอนนี้คุณพ่อเธอป่วย

แล้วบอกเลยนะครับว่าเราจะเห็นภาพคุณจ๊ะเนี่ยดูแลคุณพ่อดีมาก
ดูแลทุกคนเนี่ยบอกว่าคุณจ๊ะเนี่ยเป็นลูกกตัญญูเลยล่ะฮะ
คุณผู้ชมครับสาวจ๊ะทำหน้าที่คอยตามดูแลคุณพ่อคุณแม่
มาตลอดเลยนะคะซึ่งคุณพ่อคุณจ๊ะเนี่ยป่วยด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ
จะออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่กี่วัน
ตอนนี้เรียกว่าเธอเองเนี่ยตัวติดกับคุณพ่อเลย
นอนห้องเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องเข้านอนให้เร็วหน่อย
เพราะว่าคุณพ่อชอบตื่นเช้าตื่นมาเนี่ยก็ต้องอาบน้ำให้คุณพ่อ
ป้อนข้าวให้พ่อป้อนยาให้พ่อพาคุณพ่อออกกำลังกาย
แล้วรวมไปถึงต้องทำกายภาพทุกขั้นตอนนะฮะ
การออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนี่อย่างแบบนี้นะฮะการปั่นจักรยาน
ซึ่งก็จะมีการได้ออกแรงขาแล้วก็เป็นการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อนะฮะ
รวมถึงช่วยในเรื่องของการหายใจด้วย
อย่างกิจกรรมล่าสุดเนี่ยสาวจ๊ะเขาก็ขอชวนคุณพ่อเข้าห้องพระครับ
ไปนั่งพับหมากที่ใช้สำหรับถวายพ่อแก่
ซึ่งสาวจ๊ะเนี่ยก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักนี้เอาไว้นะครับ
พร้อมเผยถึงประโยคเด็ดจากคุณพ่อของเธอด้วยเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยครับ

ผมก็แก่ อยากกลับยัง อยากกลับอ่างทอง
แล้ว เดี๋ยวลองขับรถซิวันเนี้ยขับได้หรือเปล่า อยู่นี่อีกสองอาทิตย์เดี๋ยวแม่ก็มาวันที่สิบ ห่วง
ไม่ได้ห่วงอะไรครับ ห่วงอะไรอะ ให้ขับรถ
อ๋อแม่นะ แม่จะให้ขับรถ เออจะนั่ง

แต่เป็นห่วงเมียมากกว่าก็เลยอยากจะกลับอ่างทองนะคะ
แต่ว่าเห็นคุณพ่ออาการดีขึ้นแบบนี้เราก็ดีใจกับคุณจ๊ะด้วยนั่นเองนะคะ